อีกหนึ่งเรื่องที่จะพาไปดูนะครับต้องบอกว่าไม่ว่าจะสูงแค่ไหน
จะไปให้ถึงเพราะว่าอะไร
เพราะว่าที่อยู่ข้างบนที่อยู่สูงนั้น

โอ้โห หลังคาเลย ต้องใช้รถที่มีกระเช้ายกขึ้นไปแบบนี้ครับ
กำลังบังหาบางสิ่งบางอย่างที่มันหลบซ่อนอยู่

คือตรงนี้อยู่ด้านหลังที่ว่าการอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
มันคืออะไรนะดูดูดูไปเรื่อย
ดูใกล้เพราะว่ามันหลบซ่อน

นี่ งูเหลือมครับ งูเหลือมตัวเบ้อเริ่มเลยครับ โอ้โฮ
ไปซ่อนอยู่ตรงหลังคา ทำไงอะ
คือตอนแรกเขาบอกว่าเจอเนี่ยมันอยู่ตรงต้นไม้
แต่พอมันเจอชาวบ้านมันคงจะอาย
มันก็คงเลื้อยต่อเข้าไปในหลังคาของอาคารหลังนี้
โอ้ทางชาวบ้านก็แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่แล้วครับให้มาช่วยหน่อย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งกันไปแจ้งกันมา
ไปบอกให้กับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลวิเศษชัยชาญ

เอารถกระเช้ามาสิครับ มาช่วยยกเจ้าหน้าที่ขึ้นไป
เพื่อขึ้นไปจับงูมันซ่อนอยู่ใต้เพดานแบบนี้ครับ
ไม่ใช่ง่ายนะเพราะเอาจริงงูเหลือมเนี่ย
ต่อให้มันอยู่ข้างล่างก็จับยากอยู่นะ แล้วเล่นขึ้นไปอยู่ข้างบนอย่างนั้นอะ ใช่
จะเอาลงมายังไงล่ะเนี่ย ลือสิครับ ลื้อเพดานสิครับ
เอาดูดิเอาจับหางจับอะไรมันได้แล้วก็ดึงมันออกมา
ดึงมันออกมาแบบนี้ครับต้องทุบครับทุบฝ้าเพดานทิ้งครับ
ใช้เวลานานนะประมาณสักยี่สิบนาทีอ้าวหิ้วมาแล้ว
โอ้โหใหญ่มาก ลองเดาดูไหม ลองเดาไหม
ไม่ต่ำกว่าสามเมตรอะ อ่าสี่เมตรครับ
ความยาวมันสี่เมตรครับโอ้โหหนักนี่ประมาณยี่สิบกิโลกรัม
โอ้ย ขนลุก
เอาจากนี้ต่อไปพี่เขาจะพาเจ้าเหลือมเนี่ยนะครับ
ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้มันห่างไกลจากบ้านเรือน

ถ้าปล่อยไม่ไกล เดี๋ยวมันมาใหม่ เดี๋ยวมันมาอีก